ผมว่าทุกๆคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์ช่วงตลอดปีนี้ที่ผ่านมาต้องถือว่า ทั่วทั้งโลกเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์วิกฤตนะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยหันกลับมาสนใจในเรื่องของสุขภาพ
นะครับและจริงๆแล้วท้ายที่สุดเนี่ยผลกระทบจากโควิดเนี่ยกระเทือนไปถึงเศรษฐกิจ
ทั้งทางภาคเอกชนจะเป็นภาครัฐนะครับจะเป็นในระดับของชุมชนก็ตาม
ผมว่าทุกๆคนเนี่ยกำลัง เน้นในการที่จะปรับตัว
ให้สามารถประคองสถานการณ์ให้ได้ดีที่สุด
นะครับผมว่าสำหรับในปีหน้านะครับถ้าเรามองถึง สองพันห้าร้อย
ทุกๆคนพยายามมองนะครับว่าจะมีโอกาสในการปรับตัว
เพื่อสร้างโอกาสนะครับเพราะว่าทุกๆวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสนะครับ
ให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะไขว่คว้านะครับแล้วก็หยิบฉวยโอกาสตรงนั้นเนี่ยมาเป็นประโยชน์นะครับ
อย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาผมถือว่าภาคธุรกิจทุกๆคนเนี่ย
นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทางภาคธุรกิจที่จริงๆแล้วเนี่ยให้ความสนใจ
ถ้าลองมองกลับมาถึงในมุมมองของผู้บริโภค
นะครับก็ได้รับประโยชน์นะครับเพราะว่าเกิดการแข่งขันในรูปแบบใหม่
แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ผู้บริโภคเองจริงก็ได้ประโยชน์
เพราะว่าธุรกิจกำลังปรับตัวและการแข่งขันสูงขึ้นนะครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดภาษาเรียบง่ายก็ต้องบอกว่า
อยู่ในช่วงทางโค้งที่ทุกคนกำลังปรับตัว
ว่าทุกๆคนเองจะมีทักษะกันอย่างไร
สิ่งที่สำคัญอยากจะให้เราได้มีโอกาสรวมพลังกัน
แล้วก็ได้ช่วยกันคิดในการที่นำเอาพลังบวก
มาช่วยกันสร้างสรรค์ประโยชน์นะครับให้เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะในบริบทของรายย่อยๆนะครับที่เอกชนแต่ละรายนะครับ
พอที่จะสามารถประคับประคองแล้วก็รวมตัวกัน
ก่อรวมให้เป็นพลังร่วม
นะครับในฐานะที่เป็นนิติบุคคลในฐานะภาคเอกชน
ก็สามารถช่วยภาพรวมของทางเศรษฐกิจและสังคมไทย
หรือว่ามีส่วนร่วมให้ช่วยกับทางรัฐบาล
ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจต่อๆไป
เพราะผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจและสังคมไทย
ก็พยายามมองว่าเราจะมีโอกาสอย่างไร
ถ้าเปรียบเทียบกับในระดับภูมิภาค
ต่อทั้งระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับโลก
เราก็จะเห็น ผลการเปลี่ยนแปลง นะครับในช่วงรอบไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนะครับประธานาธิบดีของที่สหรัฐอเมริกา
นะครับหรือเราจะมองว่าการเลือกตั้งของในประเทศอื่นๆในระดับภูมิภาคของเรา
ก็อยากให้ทุกคนได้รวมพลัง
พยายามคิดแล้วก็มองนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์พลังบวกนะครับ
เพื่อทำให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ แล้วก็กลับมาแข็งแรงกันได้นะครับยิ่งกว่าเดิม